พยาวจ้ะ อยากไป ไหมคะ ถ้าอยากไปพะเยาเดี๋ยวจะพาไปดูต้นโพโบราณเก่าแก่พะเยาอืม ใกล้กัน
อายุกว่าห้าร้อยปี เป็นต้นโพโบราณขนาดใหญ่เลยนะคะ
ไปที่วัดศรีโคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวงตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
พบกับต้นโพเนี่ยมีอายุห้าร้อยยี่สิบเก้าปีแล้วเติบโตมาคู่กับวัดเลย
ซึ่งเป็นวัดที่มีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยศิลปะเชียงแสน
ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวพยาวเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูนะต้นโพโบราณต้นนี้เนี่ยมีเพียงต้นเดียวนะคะอยู่ภายในบริเวณวัด
และยังยืนต้นอยู่มีขนาดใหญ่มากเนี่ยห้าคนโอบอะค่ะสูงประมาณสามสิบเมตร
จากมุมสูงของวัดนี่เด่นเป็นสง่าเลยค่ะ
แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมให้ความร่มรื่นในวัดนะฮะ
ด้านทิศเหนือของพระวิหารวัดศรีคมคำ
คุณวิมลปิงเมืองเหล็กอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภาคเหนือ
ท่านบอกว่าต้นโพโบราณนี้นะสันนิษฐานว่าน่าจะปลูกมาพร้อมกับการสร้างวัดแห่งนี้
ก็คือเมื่อปีพศสองพันสามสิบสี่อายุโดยรวมเนี่ยก็ห้าร้อยยี่สิบเก้าปีนี่แหละ
ก็นับว่าเป็นต้นโพโบราณที่มีอายุเก่าแก่ต้นหนึ่งของจังหวัดพยาว
ที่ยังยืนต้นและมีให้เห็นกันถึงปัจจุบันนี้
แนะนำเลยใครไปพยาวบ้างใครไปพยาวแล้วอย่าลืมแวะไปที่วัดด้วยนะคะ